คุณผู้ชมคะรัฐบาลเตรียมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
เพื่อให้คนในชาติได้ร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกัน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน
โดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือเรียนราชเลขาธิการขอให้นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย
ชื่อการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ และกำหนดขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่
สำนักราชเลขาธิการ และกรมการศาสนาจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ
สำหรับพิธีถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในวันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมเพรียงกันในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
ภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม อีกทั้งยังจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ
ทำดีเริ่มได้ที่ใจเราภายใต้โครงการปณิธานความดีปีมหามงคล
เพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะตั้งปณิธานความดี
และกระทำความดีเพื่อประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว องค์กร และประเทศชาติค่ะ